จำนวน สาม ล้านบาทนี้ให้กับคุณชูวิทย์
แล้วก็พยายามจะติดต่อให้ท่านมารับให้เร็วที่สุด
จะทำเรื่องขอคืนเงินให้กับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์
โดยจะดำเนินเรื่องให้เร็วที่สุดนะครับ

ช่องทางการสื่อสารต่างๆ เมื่อสัก สองสาม วันที่ผ่านมา
ที่บริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
เป็นจำนวนเงิน สาม ล้านบาทในวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
และเป็นประเด็นมีข้อสงสัยเกี่ยวกับที่มาของเงินบริจาค
และมีคำถามต่อเนื่องมาถึงแนวทางปฏิบัติของ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับ วันนี้ได้รับความกรุณาจากท่านคณบดีครับศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล ได้กรุณามาชี้แจงข้อมูล และตอบคำถาม ของพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ
เรียนเชิญท่านคณบดี จำนวน สาม ล้านบาทนี้ให้กับคุณชูวิทย์
แล้วก็พยายามจะติดต่อให้ท่านมารับให้เร็วที่สุดครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่อยากจะเรียนท่านสื่อมวลชนผู้สื่อข่าวทุกท่านครับ
จะทำเรื่องขอคืนเงินให้กับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์โดยจะดำเนินเรื่องให้เร็วที่สุดนะครับในช่องทางที่เหมาะสม
จากนี้ไปถ้ามีคำถามของทางผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนท่านใดสามารถสอบถามได้นะครับ เรียนเชิญครับ
ช่วยงานของภาควิชากายวิภาคศาสตร์ กายวิภาคศาสตร์ก็เป็นหนึ่งในหลักสูตรที่เรา ผลิตเพื่อทำให้คุณหมอมีความรู้ทักษะที่ไปดูแลคนไข้ต่อไปครับ
เรียนถามค่ะตามปกติของการเอ่อไปรับเงินบริจาคอะค่ะทางศิริราชมีหลักเกณฑ์ไหมคะว่าเอ่อ
ต้องบริจาคเท่าไหร่ถึงแบบไปรับบริจาคเพื่อป้องกันไม่ให้แบบการไปฉกฉวยหรือว่าหรือแค่แค่การถ่ายภาพหรือว่าการบริจาคเพื่อการเมืองหรือแบบการฟอกขาวอะค่ะ
ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรทั้งสิ้น อยู่ที่ความตั้งใจของผู้บริจาคทุกๆท่านที่มีความตั้งใจอยากจะมาช่วยศิริราชหรือช่วยชีวิตที่ศิริราช ที่ศิริราชเราเป็นสถาบันการแพทย์ของแผ่นดิน
เรามีคนไข้ที่มีมารับการรักษาจำนวนมากจากทุกๆที่ของประเทศไทย เพราะนั้นการรับบริจาคถือว่าทุกคนมีจิตศรัทธาแล้วเราก็ซาบซึ้ง ในสิ่งที่ทุกท่านได้กรุณามาช่วยเหลือตลอดครับ
แล้วเราก็นำเงิน บริจาคของทุกๆท่านที่จะต้องระบุเฉพาะว่าจะเอาไปช่วยอะไร จะเป็นเรื่องคนไข้ผู้ด้อยโอกาส
จะเป็นเรื่องของการศึกษา การวิจัย การสร้างตึก อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำเงินของผู้บริจาคไปใช้
เฉพาะกับที่ท่านตั้งวัตถุประสงค์ไว้อย่างตรงไปตรงมาครับ

เหมือนเดิมที่เราเคยทำอยู่มาตลอดครับ เพราะเราเชื่อมั่นว่าทุกคนมาก็ตั้งใจอยากจะช่วยศิริราชครับ
ไม่มีเลยครับวันนั้นที่ห้อง รับรองผู้ประกาศคุณเสร็จก็จบครับ
ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นเรื่องของสิ่งที่เกี่ยวข้องผิดกฎหมาย น่าจะเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมเกี่ยวข้องน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับ
มีใบเสร็จรับเงินจากศิริราชมูลนิธิชื่อของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับ
เบิกภาษีได้ครับโดยหลักการครับตอนนี้สามารถที่จะบริจาคเข้าศิลมูลนิธิเบิกได้สองเท่า นี่เป็นมติครม.ชัดเจนครับ